ทีนี้เราเจอเขาไม่สนิทกันเลยแล้วอยู่ดีวันหนึ่ง
ไปขอเขามาเป็นลูกบุญธรรมเขาเขาเป็นยังไงอะคะ
เขาบอกว่าหนูไม่มีแม่หนูก็ดีใจที่มีแม่แล้วอะค่ะ
แปลกอย่างหนึ่งปกติแล้วเรียกแม่ก้อยก็ต้องเรียกพ่อต้อม

แต่ไม่มีแม่พ่อยังอยู่ ก็เลยให้เรียกลุงแทน

เห็นบอกนะตอนนั้นคุณแม่สัญญาเลยว่าคุณแม่จะไม่ตายเด็ดขาด
ตายไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกัน ยังไงก็แม่จะไม่ตาย อย่างน้
น้องข้าวหอมร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่นะครับ
ได้ยินเพลงแบบนี้แน่นอนนะครับ
เพลงประจำรายการของเรามาแล้วครับ
ทุกวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรง
พบกับรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้รุ่นจิ๋ว
ในช่วงนี้นะครับเราก็เปิดโอกาสให้กับนักสู้นะครับ
ที่เป็นเยาวชนเป็นเด็กนะครับ
อายุตั้งแต่เลขตัวเดียวก็มีนะครับ

ขึ้นมาเพื่อจะมาโชว์ความสามารถ
แล้วก็โชว์ความกระตันอยู่ในการที่จะหาเงินไปจุนเจือครอบครัวกันนะครับ
ถ้าร้องได้ครบสิบเพลงนะครับเหมือนกับผู้ใหญ่เลยนะครับ
กติกาเดียวกันรับไปเลยจากรายการของเรา หนึ่ง ล้านบาท ครับหนึ่งล้าน บาท
แจกเยอะแจกจริงค่ะภูมิใจที่ได้แจกค่ะ
โดยเฉพาะกับนักสู้รุ่นจิ๋วนี้นะคะเราคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ
เรื่องราวเนี่ยสุดเข้มข้นอย่างที่บอกค่ะว่าในซีซั่นนี้
ทุกเรื่องราวค่ะดูแล้วเป็นกำลังใจดูแล้วเอาไปเสริมสร้างว่า
ใครอยากมีทิศทางในชีวิตเป็นแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ที่เราคัดมา
เด็กทุกคนเป็นเด็กดีหมดเลยค่ะรวมถึงน้องข้าวหอมคนนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่รักค่ะ
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
น้องข้าวหอมเด็กหญิงผู้มีแววตาเศร้าเธออาศัยอยู่กับแม่ก้อยอายุห้าสิบปี
ทำงานเป็นลูกจ้างที่อบตและลุงต้อมอายุสี่สิบสองปี
ทำงานเป็นนักดนตรีรับจ้าง
แม่กับลุงต้อมไม่ใช่พ่อกับแม่ที่แท้จริงนะคะ
เขาเป็นแม่กับพ่อบุญธรรมค่ะ เขาเอาหนูมาเลี้ยงเพราะเขาสงสารหนูค่ะ
แม่เลี้ยงน้องข้าวหอมมาตั้งแต่ข้าวหอมอายุห้าขวบค่ะ
ถ้านับญาติแล้วน้องข้าวหอมไม่ได้เป็นอะไรกับแม่เลยค่ะ
แม่รู้จักครอบครัวของน้องข้าวหอมก็คือว่าพ่อของน้องข้าวหอมอะค่ะติดทหาร
แล้วแม่เขาก็ทิ้งไปแล้วก็อยู่สองคนกับปู่
ก็เลยรู้สึกว่าปู่จะดูแลไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่าปู่อายุแปดสิบกว่าแล้วเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจขอน้องข้าวหอมมาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ
รู้สึกว่าดีใจค่ะ ที่มีพ่อกับแม่ค่ะ
เขาเลี้ยงดี เลี้ยงใส่ใจดีค่ะ
ความสุขความอบอุ่นของน้องข้าวหอมที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัว
ที่มีพร้อมทั้งพ่อและแม่อย่างที่เธอไฝฝัน
ความสุขนั้นก็อยู่ไม่นานเพราะโรคร้ายกำลังจะเข้ามา
พาชีวิตของแม่ก้อยและลุงต้อมให้จากเธอไป
แม่มีความสุขกับครอบครัวใหม่ของแม่ได้แค่สามปีอะค่ะ
เกิดโรคกับแม่ค่ะแม่เป็นมะเร็งที่รังไข่ค่ะ
พอหนูรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งหนูรู้สึกเสียใจค่ะ
กลัวแม่จะอยู่กับหนูไม่นานค่ะ การต่อสู้เพื่อให้ครอบครัว
กลับมามีความสุขอีกครั้งยังไม่จบเพียงเท่านี้
เมื่อลุงต้อมซึ่งน้องข้าวหอมรักและนับถือเหมือนพ่อบังเกิดเกล้า
ป่วยเป็นโรคไตระยะที่ห้าและส่งผลไปถึงหัวใจ
คือหัวใจโตเนื่องมาจากไตไม่ทำงานเลือดไปสูบฉีดหัวใจไม่เพียงพอ
ทำให้หัวใจโตกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ก็เลยมีโครงการจะต้องเปลี่ยนทั้งหัวใจและไตครับพร้อมกันครับ
คุณหมอได้พูดว่ามีอวัยวะที่ตรวจเช็คแล้วเข้ากับคุณวิสิตได้
ทั้งหัวใจและไตเลย วันนี้คุณวิสิตเป็นไข้ไหมเป็นโรคประจำตัวอะไรไหม
พร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดหรือไม่ฟังแล้วรู้สึกดีใจที่สุดเลยครับ
การผ่าตัดใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง ลุงต้อมถือว่าเป็นคนไข้รายต้นๆของประเทศไทย
ที่เปลี่ยนอวัยวะทั้งสองอย่างพร้อมกัน
และทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษายาที่บัตรทองเบิกไม่ได้
มีค่ายาส่วนเกินตอนนี้น้องข้าวหอมก็เริ่มโตแล้ว
บอกกับพ่อกับแม่ว่าน้องอยากจะหาเงินช่วยพ่อกับแม่
เพื่อเป็นการหาค่ายุบค่ายารักษาทั้งพ่อและแม่ครับ

หนูอยากจะหาเงินค่ะมารักษาลุงกับแม่ให้หายค่ะ
มาเอาใจช่วยน้องข้าวหอมเด็กหญิงผู้ที่ไม่อยากสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปกับโรคร้าย
ให้เธอได้ต่อสู้เพื่อเงินล้านกันนะครับ
ชีวิตจริงนี่ยิ่งกว่านิยายนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เธอพร้อมอยู่แล้วมาพบกับน้องข้าวหอมครับ
เพื่อชีวิตและค่ายาของพ่อแม่
จะไม่ยอมแพ้แม้ต้องเสียน้ำตา
เชิญพบกับน้องข้าวหอมครับผม

ประจำที่เลย นี่
หอมแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวิกา นามสกุลเพ็งสุวรรณค่ะ
ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อายุสิบขวบ
มาจากโรงเรียนร่มเย็นอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ

มากับลุงแล้วก็แม่ค่ะ ค่ะ
นั่งอยู่ด้านล่างแล้วนะคะต้อนรับนะคะคุณแม่ก้อยแล้วก็ลุงต้อมนะคะ

สวัสดีครับ ทั้งสองท่านก็เป็นทั้งสองท่านที่ได้เห็นในภาพชีวิตของน้องข้าวหอม
นะครับน้องข้าวหอมก็สิบขวบนะครับ
ขวบก็ยังถือว่าเด็กมากเลยทีเดียว

แล้วคุณแม่ไปสะดุดใจสะดุดตาอะไรกับน้องข้าวหอม
คือช่วงนั้นรู้สึกว่าพ่อเขาก็ไปโดนทหารนะคะ

รู้สึกว่าปู่น่าจะเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ

ไม่ใช่ค่ะก็คือว่าปู่ก็คือพ่อของแม่

เขาเป็นลูกบุญธรรมของพ่อแม่อีกทีค่ะ

ใช่ค่ะปู่รับจ้างเลี้ยงเด็กอะค่ะ
แล้วเขาก็เอาพ่อของข้าวหอมมาให้ปู่เลี้ยงค่ะ

พ่อของพ่อน้องข้าวหอมอะค่ะทิ้งไปเลยอะค่ะ
ก็คือเอามาเนอร์เซอรี่ไว้ แล้วก็ไม่มารับใช่ค่ะ
คุณพ่อของคุณแม่ก้อยก็เลยต้องเลี้ยงพ่อของน้องข้าวหอมไว้

ขออนุญาตก่อนที่เราจะรับใครมาเลี้ยงสักคนหนึ่งคุณแม่ก้อย
มันต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมากเลยนะคะในการที่เราจะรับผิดชอบ
ชีวิตคนคนหนึ่งมันจะต้องมีความต้องตาต้องใจกัน
ทีนี้เราเจอเขาไม่สนิทกันเลยแล้วอยู่ดีวันหนึ่ง
ไปขอเขามาเป็นลูกบุญธรรมเขาเขาเป็นยังไงอะคะเขา
เขาบอกว่าหนูไม่มีแม่หนูก็ดีใจที่มีแม่แล้วค่ะ
ช่วงแรกที่ได้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
เขาก็ยังเขินนะคะตอนที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ
เขินอยู่ว่าจะเรียกแม่เรียกป้าดีไหมอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าเรียกแม่เถอะลูกแม่ก็ไม่มีลูก
ตอนนั้นห้าขวบเขาจำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
เขาก็พอจำได้นะคะจำได้แต่เขาก็เขายังจำอยู่ว่าเขาไม่มีแม่

แปลกอย่างหนึ่งปกติแล้วเรียกแม่ก้อยก็ต้องเรียกพ่อต้อม

คือ ลุงต้อมเขากลัวว่าเดี๋ยวพ่อเขาจะเสียใจอะค่ะ
ก็เลยให้เรียกลุงยังไงก็รักเหมือนลูกค่ะ
เพราะเขายังมีพ่ออยู่ คุณ พ่อเขายัง ยังอยู่เขายังมีพ่ออยู่ค่ะ
ใจดีจังอันนี้คือเป็นความคิดของคุณลุง

ครับเขายังมีพ่อเป็นตัวเป็นตนอยู่
แต่ไม่มีแม่พ่อยังอยู่

วันแรกที่ย้ายออกมาจากบ้านเดิมข้าวหอม
รู้สึกยังไงที่เราต้องเก็บข้าวเก็บของมาอยู่กับคุณแม่ก้อยแล้ว

กลัวไม่มีใครดูแลปู่
อาหารการกินปู่ก็กลัวจะจัดการเองไม่ได้
ก็ กังวลอยู่นิดนึงค่ะ
คุณแม่คนไม่ได้โตมาด้วยกันนะคะ
ห้าขวบก็ถือว่าโตพอใช้ได้แล้ว

ทำยังไงให้เด็กคนนึงรู้สึกว่าเปิดใจรับเรา
และเราก็ต้องเปิดใจรับเขาด้วยวิธีการของคุณแม่คือยังไงบ้าง
ก็ให้ความรักให้ความอบอุ่น

บอกแม่มาหนูอยากได้อะไร

เวลาไปโรงเรียนอย่างนี้เวลาวันแม่อย่างนี้

ช่วงจังหวะเขาก็ขาดแม่

มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ
ณตอนเดิมก่อนที่จะรับข้าวหอมมาเป็นลูก

กลางคืนก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะก็ช่วยกันดูแล
เพราะลุงนี่กลางคืนนอนไม่ได้ต้องคอยลุกนั่งนั่งตลอดอะค่ะ
ก็คือเดิมทีลุงต้อมไม่สบายอยู่แล้ว
ก่อนจะมีข้าวหอม ก็มีมาอยู่แล้วแล้วก็คุณแม่ก้อยตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดี ใช่ค่ะ

ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างคะถ้าไม่นับอาการป่วยไข้
รับเข้ามาได้ประมาณสามสี่ปีนะคะ
แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่เสียดเสียดท้องรู้สึกจะไม่ค่อยดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ณ
ตอนก่อนที่จะมารู้ว่าป่วยในสามปีเนี่ยมีความสุขไหมคะคุณแม่?
มีค่ะ ได้พากันไปเที่ยวค่ะ ได้อยู่พร้อมกันแบบ
ข้าวหอมอยากไปเที่ยวไหนอยากไปกินอะไรเดี๋ยวแม่กับพ่อพาไปนะ
นอนก็นอนด้วยกันนะคะไม่เคยแยกห้องนอนค่ะ
ดีจัง ลุงต้อมนี่ก็สุขภาพไม่ดี ไม่เคยแยกเลยค่ะ
ทำไมถึงแบบสนับสนุนทางภรรยาล่ะคะที่จะรับเด็กมาเลี้ยง
เขารักเด็กคนนี้ครับ เขาเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่เล็กแล้ว
เพราะว่าเขาเคยมีโอกาสได้เลี้ยงพ่อของน้องข้าวหอมมาด้วย

ก็เลยรู้ตั้งแต่ต้นสายปลายเหตุมาเลย ก็มาปรึกษาหารือกัน

ครับอยากจะเอามาเลี้ยงก็ไปรับมาเลย
พอไปรับมาก็รัก เลี้ยง ดูแลมาตลอดจนโตนี่
แต่สุดท้ายเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
คุณแม่จากแข็งแรงแข็งแรงอยู่ก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง
ตอนนั้นข้าวหอมอายุเท่าไหร่จำได้ไหมลูก
ตอนนั้นอายุเก้าค่ะ

ตอนที่ทราบว่าคุณแม่เป็นมะเร็งตกใจไหมรู้จักไหมว่ามะเร็งคืออะไร

ก็รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งก็เสียใจค่ะ
มะเร็งนี่คือมันก็คืออันตรายมาก
มันอาจจะมาพรากความรักพรากทุกอย่างเลยไปจากคุณแม่
พรากคุณแม่ไปจากเราด้วยนะตอนนั้นเรารู้หรือยัง

หมอได้บอกว่าแม่เป็นโรคมะเร็งก็รู้สึกตกใจอะไรแบบนี้ค่ะ

หนูก็เลยให้กำลังใจแม่ว่าแม่สู้นะ
เดี๋ยวโรคนี้มันก็หายไปเอง
แต่ใจเราคิดไหมแอบกลัวไหมว่ามันจะไม่หาย

เราเพิ่งมีแม่เองได้ไม่กี่ปีเองสามปีแม่ที่เราอยากได้มาตั้งนานอะ
ปีแล้วแบบอ้าวแม่จะไม่สบายแล้วแล้วมะเร็งอะ

ขนาดไปขอพรพระเลยใช่ไหมไหว้พระเนี่ยขอว่าไงครับลูก
ก็ขอให้แม่หายจากโรคมะเร็งแล้วก็ลุงต้อมหายจากโรคไตและหัวใจ
ก็ไม่อยากให้โรคนี้กลับมาอีกค่ะเพราะว่ามันจะพัดพากความรักของครอบครัว ออกไปค่ะ
โอ้แต่ก็น่ากลัวสำหรับสำหรับเขาจริงๆอะมันมีความสุขกันได้แป๊บเดียวเองในส่วนของลุงต้อมก็คือไม่สบายอยู่แล้ว
เห็นบอกนะตอนนั้นคุณแม่สัญญาเลยว่าคุณแม่จะไม่ตายเด็ดขาด

สัญญากับลูกแล้วก็สัญญากับลุงค่ะ ว่าตายไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกัน ทิ้งลูกไม่ได้ทิ้งลุงไม่ได้ ยังไงก็แม่จะไม่ตาย

ใช่ค่ะเพิ่งจะมีครอบครัวกันได้ไม่แค่ ไม่กี่ปีเองอะค่ะ ครับ
ประมาณเท่าไหร่ห้าปีกำลังจะเริ่ม

อย่างเพิ่งลงตัวนะคะ ความเข้าใจการเปิดใจการพูดคุยกัน ใช่ค่ะ
คุณแม่ก้อยคะคุณแม่ต่อสู้กับโรคนี้มาทั้งหมดกี่ปี
แม่เป็นตอนปลายปีหกสองค่ะประมาณสองปีแล้วค่ะ
เป็นระยะที่สามระยะที่สามค่ะคือ
ถ้าตรวจเจอเร็วก็มีสิทธิ์ที่จะหายได้

ฉายแสงไม่ได้เพราะกระจายเข้าช่องท้องแล้วช่องท้องมันอ่อนนะคะ

ครั้งแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็คือต้องเช็คทุกทุกสามเดือน
ณตอนนี้ค่ามันเป็นยังไงบ้างคุณแม่?
ตอนนี้ค่าคุณหมอบอกค่าปกติค่ะแต่ว่าก็ต้องไม่ห่างหมอค่ะ
ก็ขอโวยพรให้คุณก้อยหายไม่ให้มันกลับมาอีกนะครับ
ให้สุขภาพดีกันทั้งคู่เลยนะครับทั้งคุณก้อยทั้งคุณต้อมเลยนะครับ
จะได้อยู่ดูความสำเร็จของน้องข้าวหอมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า นะครับ ค่ะ
เอาล่ะข้าวหอมก่อนจะเริ่มเกมในรอบนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่ก้อยกับคุณลุงต้อมไหมลูก
หนูขอกำลังใจจากลุงและแม่หน่อยค่ะ

ร้องให้เต็มที่นะลูกนะสู้นะลูก
สู้เต็มที่เลยนะ อืม

เอาล่ะเรียบร้อย
ตอนนี้ก่อนจะเริ่มแข่งก็เหมือนเดิมนะฮะ
ต้องย้ำกันเรื่อยเผื่อคุณผู้ชมเขาลืมไปแล้วว่า
ข้าวหอมมาร้องได้ให้ล้านต้องการเงินทุนเท่าไหร่นะครับ
แล้วเอาไปทำอะไรบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่ง

หนูจะเอาเงินหนึ่งล้านไปรักษาลุงกับแม่ให้หายค่ะ
แล้วก็เอาไปจ่ายหนี้ค่ะ
หนูขอกำลังใจจากทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ

มีให้แน่นอนให้เลยด้วยถ้าร้องเพลงให้ครบสิบเพลงโดยไม่ผิดเลย
ตอนนี้น้องข้าวหอมนะครับร้องให้เราฟังไปแล้วนะครับ
หนึ่งเพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ

อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคิดว่ามันยากมันไม่ไหวกลัวจะผิด
ก็บอกว่าใช้ตัวช่วยได้นะครับ
มาถึงกันที่เพลงที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองของน้องข้าวหอมมาเลยครับ
อืม แม่ได้เพลง

มีรอยยิ้มด้วยร้องได้แบบสบายใจด้วยใช่ไหม

แต่ก็อย่าลืมนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะลูกนะนะคะ

ฟังอินโทรไปแล้วน้องข้าวหอมบอกว่าร้องได้ร้องได้สบายใจเฉิบ
แต่ก็ต้องถามไว้นะครับเผื่ออาจจะอยากจะใช้ขึ้นมาตัวช่วยครับ
ในเพลงที่สองนี้น้องข้าวหอมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้

บ
เห็นคุณลุงต้อมตะโกนนะครับร้องได้แน่นอนไม่ต้องใช้ นะครับ
แสดงว่าต้องร้องได้จริงเพลงนี้นะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับน้องข้าวหอมนะครับ
อยากฟังเพลงเพราะเสียงเพราะจากน้องข้าวหอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพลงที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
จบแล้วนานแล้ว แต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ จะทำฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืมผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานน้องใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไป
เจอคนอย่างเธอ คือโคตรแล้วในดวงใจ
คนโน้นคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด
แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
จากการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรเลวในดวงใจ ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรเลวในดวงใจ

เอาละครับก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ
ร้องได้ชัดเจนนะครับ
ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเลยใช่ไหมครับน้องข้าวหอม

ร้องแบบขนาดท่อนเร็วรัวก็ยังร้องชัดเลย
เลยฝึกมาจริงฝึกมาเพื่อคุณพ่อคุณแม่เลยนะนะ
เอาละครับเพลงนี้จะเป็นเพลงดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามดูกัน
ถ้าทำได้นะครับสองหมื่นนะครับสองหมื่นซื้อยาให้ลุงต้อมได้สองเดือน
เพิ่มไปเรื่อยนะครับพร้อมนะครับน้องข้าวหอมพร้อมค่ะเพลงที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทน้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับน้องข้าวหอมร้อง ได้ครับ โอเค โอ้ยตกใจ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ปีแล้วเราเริ่มทำเรื่องขอ รับบริจาคอวัยวะเนี่ยตั้งแต่ปีไหนฮะ

ที่จะได้นี่ ถือว่าเร็วไหมครับ ครับสี่ห้าปี
ก็ถือว่าเร็วมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
ใช่ไหมฮะเห็นบางคนเขารอกันแบบโอ้โหแล้วแล้วมันต้องอยู่กับว่า

แล้วก็บอกว่ามี

เดี๋ยวอีกหกชั่วโมงจะโทรกลับมาเพราะอาจารย์หมอจะเช็คปุ๊บ
โทรกลับมาปุ๊บเขาก็บอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันคุณวิสิทธิ์
พอดีอาจารย์หมอว่าถ้าใส่มาให้เราเนี่ยเราจะแย่กว่าเดิม
แต่ทุกอย่างเข้ากันได้หมดแล้วแต่เขาเช็คค่าอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว
เช็คแบบละเอียดแล้ว อ่าจะทำให้เราแย่กว่าเดิมก็เลย อ๋อ
พวกนี้ต้องเช็คหมดครับแล้วก็เช็คความพร้อมของเรา
เรานี่ต้องเตรียมความพร้อมเป็นปีขึ้นไปครับ
ความพร้อมที่ว่านี่เราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นค่าโพแทสเซียมฟอสฟอรัส

แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด
ผิดกากเกื้อน ทุกอย่างเลย
ต้องระวังให้มากเลย อ่าฟันผูกก็ไม่ได้

นี่ผมเพิ่งทราบนะฮะเนี่ย เพราะว่าอะไรอะคะ

อย่างเช่นฟันผูเนี่ยมันจะส่งผลอะไรให้เรา
เพราะว่าถ้าทำการผ่าตัดใหญ่เนี่ย

มันสามารถทำให้เราติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตได้เลย
เพราะว่าอวัยวะน่ะมันไม่ใช่ของเรา นะฮะมันอาจจะมีเชื้อบางอย่าง ใช่ครับ
ที่อยู่กับคนเก่าแล้วเขาไม่เป็นไร
แต่พอมาอยู่กับเราแล้วมันเป็นอะไร มันจะต้านกัน

โหนี่ผมเพิ่งทราบนะครับว่าเราต้องเตรียมร่างกาย
เหมือนกับจะเอาอะไรมาสวมกันต้องจูนให้ให้มันแมทกัน
แล้วนี่เห็นบอกต้องทานยาต้านภูมิด้วย
ครับตลอดชีวิตเลยครับทิ้งไม่ได้ห่างไม่ได้เลยครับ

เพราะฉะนั้นก็คือต้องเช็คละเอียดหรือแม้กระทั่งค่าเลือดนะครับ

ครับ โอ้โหมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะเอาอะไหล่ของคนอื่นมามาใช้ของเราอะ
นึกว่าเปลี่ยนแล้วโอเคจูนได้ค่าตับค่าตายได้

ก็ยังเป็นคนป่วยเหมือนเดิม แต่ดีแค่ดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง
เราก็ต้องไปพบหมอจนตลอดชีวิตของเรานั่นแหละ

ห่างไปเรื่อย ห่างไปเรื่อย อ๋อณ
ตอนที่ก่อนที่จะมาได้ตับกับไตอันนี้ค่ะ

เพราะนี่เป็นคนแรกเลยในรายการของเราเนี่ยทำมาหลายปีมาก

เปลี่ยนไตเปลี่ยนอะไรเนี่ยพอเคยได้ยินมาแต่
เปลี่ยนหัวใจนะครับคุณผู้ชมเปลี่ยน
ด้วยไตด้วยไงสองอย่างเลยอะ
ลุงต้อมก่อนหน้าที่เราจะมาได้รับไตกับหัวใจเนี่ยค่ะ
อาการเราคือเดินไม่ได้เลยถูกไหมคะ
เดินไม่ได้นี่ทีหลังครับมันจะค่อยผอมลงดำลงซีดลง
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่ามันจะนอนลาบไม่ได้น้ำจะท่วมปอด ครับ
แล้วก็เดินขึ้นที่สูงไม่ได้ เคยเล่นดนตรีเคยตีกองเคยร้องเพลง ทรมาน

ขับรถไม่ได้เพราะไม่มีแรงเหยียบคาร์ด
อยู่ดีเนี่ยหัวใจกับไตเนี่ยอะไรเป็นก่อนนะคะ

เพราะว่าผมความดันโลหิตสูงสองร้อยหกเจ็ดสิบอะ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะผมเล่นดนตรีดึก

ครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยแล้วทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วมันยังไงฮะมันถึงลามไปหัวใจได้
ก็พอไตไม่ดีเนี่ยของเสียในร่างกายมันก็เริ่มเริ่มเข้าพวกเส้นเลือด

ไส้กองไม่ค่อยดีกองไม่ละเอียดแล้ว

ฉี่เป็นฟองตัวเริ่มบวม
อาหารที่เราชอบก็เริ่มเหม็นเริ่มทานไม่ได้

ก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ

คือต้องไปตรวจร่างกายเป็นประจำ
เราจะได้รู้ก่อนจะได้ป้องกันได้
ออกกำลังกายด้วยนะได้ยินแล้วนะ

เอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ที่จะต้องมีภาระเป็นค่าอยู่ค่ายาเนี่ยเดือนละเป็นหมื่นทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นน้องข้าวหอมนะครับต้องทำให้ได้เยอะที่สุด
จะช่วยแบ่งเบาภาระของทางบ้าน
เรามาต่อกันที่เพลงที่สามกันเลยดีไหมคะ

เพลงที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามของน้องข้าวหอมมาเลยครับ
แล้วเพลงที่สามยากง่ายยังไงคะข้าวหอม

เพลงแรกนี่คุณแม่ยังไม่กดดันเลยนะ

คุณแม่ไม่ค่อยได้ฟัง คุณแม่ไม่ค่อยได้ฟัง ไม่ค่อยได้ยินน้องเขาร้อง
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับน้องข้าวหอม

ได้เนื้อแน่นะคุณแม่เป็นห่วงแล้วเนี่ย

ได้ไหม ให้ฉันช่วยไหมอะ ฉันเสียวอะ

บอกร้องได้ ได้ เพลงนี้ลุงเคยได้ยิน ได้นะ เออ จ้ะ สบายไหมสบายไหม สบาย สบาย

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
และในเพลงที่สามนี้น้องข้าวหอมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เพราะฉะนั้นความมั่นใจต้องมาให้เต็มนะคะ สู้นะคะชนข้อศอกทีนึง สู้ค่ะ ค่ะ นี่ นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องข้าวหอม เพลงที่สามนะครับ เพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท ค่ะ
มาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ยนศักดิ์ศรีสิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศเปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอไม่เคยแปรเปลี่ยนตาม
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม
สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันใฝ่

ช่างพอสอนนั้นเป็นไรแต่หัวใจฉันไม่ เปลี่ยนตาม ขอบคุณค่ะ
โอ้โหร้องดีมากเลย เสียงหวานเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นไงครับคุณแม่ สบายใจขึ้นหรือยัง ค่ะ
ในสามเพลงนี้เขาร้องเพลงนี้ได้มั่นใจที่สุดนะผมว่า จริงป่ะฮะแต่เป๊กก็แอบมีแบบ
อีกนึงอะ พอสอจะเปลี่ยนมันร้องไงนะลูก เหรอตรงไหนอะ
สักกี่สิบครั้ง สักกี่สิบครั้งใช่ไหมโอเคโอเค เป็นสายระแวงมา
สายระแวงเป็นห่วงอะค่ะนะคะเพราะว่าพี่คนแรกที่มาอ๋อมแอ๋มอะ
ทำพี่เป๊กตกใจเลยช็อกยังไม่หายช็อกเลยเปิดมาแล้วก็อยาก เขาร้องได้
พอเลยไปเนี่ยน้องเขาไม่มั่นใจตัวเองเราก็บอกเชียร์ให้ร้องตามร้องตามเขาไม่ยอมร้องตาม แล้วเนี่ย
ก็เลยเป็นห่วงนะคะอยากให้ได้แต่ว่าดูจากข้าวหอมแล้วดูมั่นใจมากเลย
ถ้าไม่มีตรงสี่สิบครั้งสักกี่สิบครั้งเนี่ยที่เหลือโอเค สู้นะมา
ตื่นเต้นนะคุณแม่ มาดูกันสิว่าน้องข้าวหอมนะครับ
จะผ่านเพลงที่สามไปได้หรือไม่นะครับเพลงที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทน้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โชคใจโชคใจ
ที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทน้องข้าวหอมร้อง
ได้ครับ โอเค ร้องได้ให้ล้าน

ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน อ่า เรียบร้อย

ที่พี่เป๊กพูดพี่เป๊กเพ้อไปเองนะ
หูได้ยินไปเองนะคะ

ข้าวหอมสามหมื่น สามหมื่นบาทครับ
จากบทเพลงของคุณตู่มันทนานะครับรักเธอทุกพศ
ผ่านไปแล้วนะครับสามเพลงนะครับรับไปแล้วสามหมื่นบาท
สำหรับน้องข้าวหอมนะครับต้องการหนึ่งล้านบาทนะครับ
ต้องการสูงสุดเลยนะครับเพื่อเอาไปเป็นค่ายาของคุณลุงต้อมนะครับ
แล้วก็ดูแลบ้านดูแลเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านป่วยกันหมดนะครับ
น้องข้าวหอมก็มาเป็นก็เรียกว่าหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
อันนี้ต้องขอชมนะครับว่าอายุแค่สิบขวบนะก็ช่วยได้นะ
ไปทำอย่างอื่นอาจจะไม่ได้เงินเยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้ได้สามหมื่นแหละ
โอ้โหช่วงนี้เงินนะคะ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยหายากคุณผู้ชม
มีเล็กเก็บไว้ผสมน้อยค่ะดีมากเลยเหมือนอย่างนี้
ค่อยไต่บันไดขึ้นไปไม่แน่อีกแป๊บนึงอาจจะได้ถึงเพลงที่สิบ
ได้หนึ่งล้านบาท นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้นะครับ
เพียงมีสติให้ดีดีนะครับร้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพูดเนื้อเพลงตามไปก็ได้
แต่ว่าต้องมีสติตราบใดที่ดนตรียังไม่จบ ยังมีสิทธิ์ได้ร้อง
อย่าร้องซ้ำอย่าร้องผิดเท่านั้นเองนะครับมาเชียร์น้องข้าวหอมคนนี้ได้ต่อครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วในคราวหน้าครับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์ครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นครับ
ค่ะความสุขนะคะแหมทั้งที่มันเป็นความสุขแต่ทำไมเราสุขยากจัง
หมั่นสร้างความสุขในจิตใจด้วยนะคะ

กับเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ

ให้ล้านต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

แม่จ๋าแม่จ๋าหนูได้สามหมื่นแล้วนะ
อีกเจ็ดเพลงหนูก็จะได้หนึ่งล้านแล้ว
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ

ทีนี้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคะคุณลุงต้อม

สามล้านกว่าบาท สมมุติว่ามี
ผู้วิเศษจะให้พรวิเศษหนึ่งข้อ อะไรก็ได้
ข้าวหอมจะขออะไร ขอเอาเงินไปรักษาลุงกับแม่ให้หายดีกว่าค่ะ
ได้แบบอยู่กับหนูไปนานค่ะ
มันอยู่ที่ทำกันดีหรือ
น้องข้าวหอม ร้อง